ลูกสาวเขาเคยเห็นแต่พ่ออยู่ข้างนอก

หนูรอพ่อนะกลับบ้าน หนูไม่กลับบ้าน เข้าเลย

ชีวิตกำลังดีเลยแต่ปรากฏว่ามันมีจุดเปลี่ยนเกิด
ใช่ค่ะพอดีเสียลูกสาวอุบัติเหตุทางรถยนต์ สี่
เดือนฝันว่าพี่เดินไปตามทางแล้วพี่ไป
ต้อนรับสู่วาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวย เศรษฐีป้ายแดงพาคุณผู้ช กับรายการ
มาย่านตลาดพลู มาพบกับร้านซาลาเปาที่พี่เจ้าของนะครับเขาเคยเป็นวินมอเตอร์ไซค์มา ค่ะ
ก่อน ขอท่าแว้นแบบพี่ป้อง เอาอีกแล้ว เขา

เพราะตอนนี้เราอยู่ที่ปริณดาสาระเป๋าตลาดพลู
ปารินดาสาระเป๋าตลาดภู
ร้านสาระเป๋าทำสดใหม่วันต่อวัน
มีทั้งขายปลีกและขายส่ง
โดยจะมียอดสั่งจากเจ้าประจำ
ที่รับไปนึ่งขายต่อวันเนี่ยครับ
ไม่ต่ำกว่าหนึ่งหมื่นลูกเลยทีเดียว
ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาทำมานานกว่าสิบห้าปีแล้วล่ะครับ

ทั้งการตีแป้งและการทำไส้

ทั้งหมูสับหมูแดงถั่วดำและไส้ครีม
ของร้านก็คือพี่มังกรคนนี้เลยครับ เอาพูดว่าสาระเป๋าเงินล้านก็ไม่ผิดอะคุณผู้ชม

แล้วหลายต่อหลายร้านต้องมารับที่นี่ที่เดียวเลย

และทั้งหมดนี้นะดูแลด้วยพี่มังกรและ

เรามาพูดเรื่องสูตรสาระเป๋าอะไรกันก่อนดีกว่า พี่ไปเรียนอยู่นานไหมครับ
ในวันเดียวฮะ เดี๋ยวนะ ขายเป็นหมื่น
ค่าเรียนเท่าไหร่พี่มันต้องพิเศษมากแน่เลย

หลักเลยพื้นฐานก็จะมีสี่ไส้
หมูสับหมูแดงถั่วดำแล้วก็ไส้ครีม

คุณผู้ชมครับน้องเชอรี่ครับ

แล้วก็มีเนยขาว มียีสต์ผงฟู
แล้วก็น้ำ แล้วก็จะมีน้ำตาล
คือแป้งไม่เนียนเราก็ต้องเพิ่มเนยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ที่อยากรู้ที่สำคัญไอ้ตัวอร่อยมาเลยนะ

ระหว่างที่เรารอการตีแป้งให้เสร็จ
เราก็มาทำไส้หมูสับกันครับ

น้ำมันหอยซอสน้ำตาลสาย

ตามสูตรของพี่มังกรเขาเลยล่ะครับ
จากไส้หมูสับที่ขายดีแล้วเนี่ย
ที่นี่เขายังมีไส้ถั่วดำ
ที่ใช้เวลาทำกว่าสองชั่วโมงเลยทีเดียว

ไปต้มน้ำทิ้งไว้จนเปื่อยและสุก
จากนั้นนำไปใส่เครื่องบด

ก็จะได้ไส้ถั่วดำที่หอม
และน่ากินแบบนี้แล้วล่ะครับ

และแป้งข้าวโพดผสมกับเนย

และไข่ไก่ผสมกันให้เนียน
ละเอียดจากนั้นเปิดแก๊ส

ตลอดเวลาเพื่อป้องกันไม่ให้
ครีมไหม้ซึ่งก็จะใช้เวลา

เราก็จะได้ไส้ครีมที่เหลือง
น่ากินแบบนี้แล้วล่ะครับ

จะเป็นยังไงติดตามได้ช่วงหน้า

เริ่มจากเสพก่อน ค่ะ เราเริ่มเสพเยอะขึ้น

พี่เป็นคนนอนดึกหน้าบ้านมันมืดมาก ค่ะ

พี่ก็เห็นผู้ชายตัวขาว

ขนลุกเลยอะ เอ้ร้านเนี้ย

รือเปล่า เศรษฐีป้ายแดง
เข้าสู่รายการเศรษฐีป้ายแดงกันอีกครั้ง
เมื่อช่วงที่แล้วเราได้เห็นทั้งการทำไส้หมูสับ
ไส้ถั่วดำและไส้ครีมกันไปแล้วส่วนแป้งที่ตีไว้ก็จะถูกนำมา

เลยครับ โอ้น้องเชอรี่ครับนี่คือเครื่องอะไรครับพี่มังกร
เครื่องปั้นซาลาเปาครับ ตัวนี้หกแสนราคาเท่าไหร่ครับพี่เครื่อง

บรึมบรึมบรึมบรึม

แล้วต่อมาเราก็จะเอาแป้งที่เรารีดเป็นแผ่นไว้แล้ว

เราจะต้องพับก่อนพับแป้งให้เป็นสามท่อน
ก่อน โอ้โหความรู้สึก

เราก็จะดูถ้าแป้งเนียนดี

อ๋อที่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรง นี้ตีบๆ เนี่ยตรงนี้ ที่จะ ช่วยเก็บมันจะมีวิธี
เราจะตั้งมาตรฐานไว้ที่ห้าสิบหกสิบกรัม
เราก็จะเปิดตัวตัดเก็บเข้ากล่องได้เลย

อันนี้ป่ะแล้วก็เด็ดหัวทิ้ง อย่างนี้ เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็วางบึ้มนะ ค่ะ ปั๊บเขาให้ เร็วอีกพี่ป้องเร็วอีกเร็วอีกพี่ป้องเร็วอีก หมื่นลูกเหรอ ซื้อหัวมัน
ทำนานๆปวดหลังไหมพี่ ไม่ต้องนานแล้วทุกปวดตอนนี้ปวดแล้ว พอได้ซาลาเปาแล้วก็เต็มไปด้วยไส้หมูสับ
นี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปของเราก็จะต้องซึ้งหน่อยละค่ะเพราะจะเอาซาลาเปาไปนึ่งนั่นเองค่ะ ไม่ทันเหรอ ไม่ต้องพูดมาช่วยกันทำเร็ว ไม่ทันมันหล่นแล้วเนี่ยมันหล่นแล้ว.
เราได้สาระเป๋าออกมาเป็นลูก
ลูกแล้วพี่มังกรบอกว่าต้องพักสาระเป๋าทิ้งไว้อีกประมาณสามสิบนาที
เพื่อให้เนื้อแป้งสละเป๋าขึ้นฟูถึงจะนำไปนึ่งต่อได้
มาแล้วครับนึ่งเสร็จอุ่นร้อนกับสาระเป๋าเงินล้านจากร้านปารินดา
สาระเป๋าตลาดภูเรียกว่าพิธีพิถันทุกขั้นตอนการทำเลยทีเดียว
เอาเป็นว่าให้เฮียป้องและน้องเชอรี่ไปชิมกันเลยครับ
อร่อยจริงซาลาเปาของโกลินดาเขาแป้งดีมากเหนียวนุ่มแล้วก็ไม่ติดฟัน ค่ะ
สีชมพูคือไส้ หมูแดง อ่าอันนี้ทีเด็ดเหมือนกัน ชนชนแก้วชนแก้วหมูแดง หมูแดงอ่า ถูกต้องอะพี่ป้องเดี๋ยวนะ นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะก้อยนะ
มานี่มานี่มานี่ไม่อยากอย่าพึ่งสิอย่าพึ่ง
อะไรวะ
นี่ก็อร่อย หมูแดงเตะจมูกอีกแล้วอร่อยแล้วนะฮะ เป็นไงคะ
สำหรับสาระเป๋าไส้หมูแดงนะคะซอสข้างในค่อนข้างจะฉ่ำเหมือนกัน
เหมือนแบบว่าอัดแน่นมาด้วยหมูสับเด้งเหมือนเดิมละมุนลิ้น
อีกหนึ่งอย่างที่ไม่ชิมไม่ได้เลยขนมจีบแป้งบางหมูเด้งแบบนี้

ข้างในมันเด้งแล้วก็นุ่มสู้ลิ้นมากพี่ป้อง
สมคำล่ำลือเลยใช่ไหมล่ะครับเนี่ย
แต่วันนี้รสชาติซาลาเป่าคงต้องแพ้รสชาติชีวิตของผู้ชายคนนี้ไปเลยล่ะครับ
เพราะเจ้าของร้านซาระเป๋าเงินล้านพี่มังกรคนนี้เนี่ย
เริ่มจากการขับมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
แต่รายได้น้อยหลงผิด
เริ่มเข้าสู่วงการค้ายา เริ่มจากเสพก่อน แล้วเห็นบอกเข้าสู่วงการไปเริ่มขาย ค่ะ อืม เราเริ่มเสพเยอะขึ้นรายได้จากการ
มอเตอร์ไซค์รับจ้างยังไงมันก็ไม่พอเราก็เริ่มคิดหาวิธีว่าทำยังไงมีเงินซื้อยาเสพ และวันหนึ่งครับพี่มังกร ก็โดนล่อซื้อจนได้ ครับ วันนั้นมียาไว้ในครอบครองแปดเม็ด
คือเราไม่เคยรู้สึกอะไรกับชีวิตแบบนี้
ไม่คิดว่าชีวิตจะมันต้องมาเจอแบบนี้

ต้องสูญเสียอิสรภาพไปเป็นเกือบสิบปี

พ่อหายไปนานแล้วไม่ได้ไม่กลับบ้าน

ลูกโกหก อืม

บอกหนูไม่กลับหนูจะกลับกับพ่อ

มันก็แบบพรั่งพรูออกมาหมดเลยครับค่ะ

พี่มังกรก็ออกมารับจ้างขาย
ขนมจีบซาระเป๋าหลังรถกับพี่เขย
รายได้วันละสองร้อยถึงสามร้อยบาท

กลายเป็นจุดเริ่มต้นของอาชีพพ่อค้าสาระเป๋า
พอเราเริ่มขายเองได้เรามั่นใจลูกค้าติดแล้ว
เราก็จะมีลุงป้าน้าอาที่ประกอบอาชีพเดียวกับเรา

เหมือนกับรับเจ้าอื่นมาลองของผมไหม

ชีวิตเหมือนพุ่งแล้วพุ่งปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดร่ำรวยมาแล้ว

อีก

เริ่มมีออเดอร์สูงพอที่จะหยุดขายแล้ว

ท้ายที่สุดครอบครัวพังใช่ไหมคะ
สำหรับภรรยาคนแรกเลิกรากันไป
แต่ตอนนี้ฟ้าหลังฝนแล้วคุณผู้ชมนะ
ฟ้าของพี่มังกรกลับมาสดใสอีกครั้ง
ยาเสพตรงยาเสพติดไม่มีอีกแล้วอีกต่อไป

ผมบอกเขาผมติดยานะ

แต่คือเขาเลิกไม่ได้เราก็ไม่ได้ไปดุด่าว่าอะไรเขาอะไรอย่างนี้
ผมสอนงานพามาอยู่ด้วยสอนงานให้เขาทำงานเป็น

พอเขาทำงานเป็นผมบอกผมจะทิ้งตัวแล้วนะ

แล้วผู้หญิงคนนี้เพิ่งจะฝึกทำสาระเป๋าเป็น
เรารับออเดอร์วันละพันกว่าลูก

แล้วไม่มีเครื่องนะเอาเสร็จงานปุ๊บมาดูแลผม
คนข้างตัวเราเนี่ยเป็นกำลังใจสำคัญในการที่ทำให้เราสามารถเลิกกับยาตรงนั้นได้

ขอกระซิบถามพี่ลินก่อนผู้ชายข้างเราเนี่ยมันเจ้าชู้เบอร์ไหนพี่

เอาตรงเลยพูดกับแมนไม่ต้องเขินเลยพี่เขามีเมียสองคนนะ
คุณผู้ชมครับมีสองสีภรรยาสุดที่เลิฟอยู่ในบ้านแบบนี้เนี่ย
ดูอบอุ่นอบอุ่นเลยทีเดียวอยากรู้ใช่ไหมล่ะครับว่าเขามีอะไรดี
นั่นแหละครับดูที่พระที่ห้อยคอพี่มังกรเขาเลยครับ
นั่นน่ะคือขุนแผนแสนสถาน
พบพระขุนแผน ก็มีส่วนเป็นบารมี
หลวงปู่ดู อ่าองค์ใหญ่แบบนี้เลยนะฮะ
อันนี้เป็นขุนแผนปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ของหลวงปู่ดูพรหมปัญโยนะ
แต่จะว่าเน้นในเรื่องของเสน่ห์ความเจ้าชู้อะไรหรือเปล่านี่ผมก็ไม่ไม่แน่ใจนะ
จากประสบการณ์ที่ผมใช้มานะพอที่จะขนานนามองค์ท่านได้
นี่อะ ขุนแผนเศรษฐี กลับร้ายกลายเป็นดีนารีอุปถัมภ์
คือท่านช่วยให้ครอบครัวเราแต่นี่มันจะแตกร้าวแต่นี่มันจะพัง
ประสานกลับมาได้อีกครั้งหนึ่ง กลายเป็นมีความสุข
จากเรื่องความเชื่อแล้วสิ่งหนึ่งที่สัมผัสได้คือเรื่องความสู้ชีวิตของพี่มังกร
ข้อคิดฝากให้แฟนที่ติดตามรายการหน่อยพี่
หาตัวเองให้เจอ คุณเกิดมาเพื่อทำอะไร
บางครั้งเราไม่รู้ว่าเราทำอะไรขยันผิดที่สิบปีก็ไม่รวย
ลองหลาย ๆ อย่างจนสุดท้ายผมค้นพบตัวเองว่า ผมเกิดมาเพื่อทำซาลาเปา แล้วผมก็ทุ่มเทให้กับการซาลาเปา ขอฝากร้านปรินดาซาลาเปาตลาดพลูของเราไว้ด้วยนะฮะสำหรับท่านใดที่มองหาโอกาสหาช่องทางนะฮะในการที่จะสร้างอาชีพสร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวนะฮะ นะสนใจธุรกิจขนม ค่ะ อ่า
สาระเป๋าต้องการที่จะนำไปจำหน่ายก็มาปรึกษาเราได้ สาระเป๋าอร่อยแบบนี้อย่าลืมนะ

เป็นช่องทางในการทำมาหากินสร้างรายได้ให้กับคุณนะฮะ
วันนี้ขอบพระคุณพี่มังกรพี่รินแล้วก็คุณเจินด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ จากของทานเล่นขวัญใจมหาชนอย่างสาระเป๋า
เราขอไปต่อกันที่อาหารเส้นที่ถูกใจใครหลายคน
อย่างก๋วยเตี๋ยวเรือกันบ้างซึ่งที่นี่นะครับ
เรียกว่าแน่นทั้งลูกค้าทั้งเรื่องราวชีวิตเลยทีเดียว
จะเป็นที่ไหนเราไปหาน้องใบตองกันเลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใบตองและเศรษฐีป้ายแดงวันนี้
จะพาคุณผู้ชมมาล้วงเคล็ดลับก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าดัง
และวันนี้นะคะใบตองจะพาไปเปิดสูตรลับน้ำซุปข้นกะทิ
ลับมัดใจลูกค้าจนทำให้ร้านนี้กลายเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือเงินล้านค่ะ
กับร้านนี้เลยก๋วยเตี๋ยวเรือลุงจุ้น
ก๋วยเตี๋ยวเรือลุงจุนรังสิตคลองห้าปฐุมธานี
ร้านเด็ดร้านดังของจังหวัดปฐุมธานี
หากใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้เนี่ยครับก็จะเห็นสัญลักษณ์รูปเรือและภาพของลุงจุน
ซึ่งเมนูเด็ดก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือทั้งหมูและเนื้อที่แต่ละวันเนี่ยครับ
ใช้เนื้อไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยกิโลกรัมและน้ำซุปข้นกะทิสดรสเด็ด
ที่ตุ๋นนานกว่าหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
เอาเป็นว่าวันนี้ให้น้องใบตองไปบุกขอเคล็ดลับจากพี่พัฒน์ลูกสาวของลุงจุน

ปีแล้วรางวัลดีกรีแชมป์สามสมัยนี้ได้มาไงอะ
ก็ได้ตั้งแต่ปีแรกที่เปิดงานวันพ่อของอบจจังหวัดปทุมธานี
ก็ได้รางวัลที่หนึ่งเลยตั้งแต่ปีแรกเลย
รายได้ต่อต่อวันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่

วันละนะ พี่พัด แล้วชื่อก๋วยเตี๋ยวเรือลุงจุน ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คิดว่า เอ๊ะตั้งชื่ออะไรดี
ถ้าเราเอาชื่อคุณพ่อมาตั้งมันก็เก๋ดีเป็นสิริมงคล
แล้วมันก็ดูแบบมีตำนานมีเรื่องราวสืบต่อมา

สวัสดีสวัสดี

ไม่เป็นไรเชื่อแล้วเชื่อแล้ว ขอบคุณค่ะเดี๋ยวให้คุณพ่อไปรับลูกค้าดูแลร้านก่อนนะคะครับโอเคครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าอยากจะรู้แล้วว่าที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือลุงจุนเนี่ย
เขามีสูตรเด็ดเคล็ดลับความอร่อยที่ต่างจากที่อื่นยังไง
ขออนุญาตบุกไปดูในครัวเลยนะคะ
สังเกตว่าที่เนี่ยมีเตาสี่เตาสี่หม้อ
ก็จะเป็นน้ำซุปเนื้อน้ำซุปหมู

ค่ะมันเป็นน้ำซุปที่แบบเราปรุงเครื่องยาต่างและสมุนไพร
แล้วเราก็ใส่น้ำกะทิสดที่เป็นเฉพาะหัวลงไป

เลือดบางคนท้องเสียถ้าในส่วนของหมูก็จะใช้เล้ง เล้งต้มกระดูกหมูค่ะ
หนึ่งประมาณ ห้าถึงหก กิโลน้ำ
ลวกเราก็ยังเป็นน้ำซุปนะคะ
เราไม่ได้ลวกน้ำเปล่าเพราะว่าถ้าเอาน้ำเปล่ามาใส่ก๋วยเตี๋ยวเราก็จืด
และนี่ก็คือสูตรเด็ดสูตรลับ
น้ำซุปกะทิที่ใช้เวลาต้มนานกว่าหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
โดยจะเริ่มจากการต้มน้ำจนเดือด
จากนั้นใส่เล้งกระดูกหมู
ถ้าเป็นซุปเนื้อก็จะใช้เล้งเนื้อตามด้วยลูกระเบิด
เต็มไปด้วยเครื่องเทศและสมุนไพร

กระเทียมผงพะโลอบเชย
โป๊ยกั๊กนำมาปั่นแล้วมัดเป็นก้อน

ลงไปต้มในหม้อที่มีเล้งกระดูกหมู
ปรุงรสด้วยน้ำกระเทียมดอง
ซีอิ๊วขาวและใบเตย

เราก็จะได้น้ำซุปที่ข้นและหอมแบบนี้แล้ว
ส่วนอันนี้เป็นส่วนของเนื้อก็จะเป็น
เนื้อเปื่อยเป็นตับอะค่ะ

สดจริงค่ะเป็นเนื้อลิฟต์อายจริง

หรืออาจจะไม่ใส่กระเทียมเจียว แล้วก็กากหมูที่ต้องใส่ทุกจานวันไหนเนี่ยไม่มีกากหมูพี่ไม่อยากขายก๋วยเตี๋ยวนะ มันไม่อร่อยแล้วมันไม่หอมกระเทียม เพราะมันจะไม่อร่อย
และอันนี้ทีเด็ดเลยก็คือน้ำปรุง อันเนี้ยน้ำปรุงเนี้ยเวลาเราปรุงเราจะใส่ยังไง อ๋อ ถ้าเป็นรสเบาๆก็คือหนึ่งช้อน
แล้วรสชาติก็จะเหมือนกันทุกชามเพราะว่าเราปรุงจากน้ำปรุงที่ทำไว้ เท่ากันทุกชาม
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำน้ำปรุงข้างในกันต่อค่ะ แม่
เจอของเด็ดก็ต้องขอดูกันอีกแล้วนะน้องใบตองแต่ก่อนที่เราจะไปทำพริกปรุงกัน
ตอนนี้เราขอกลับไปที่ศูนย์การค้าลาซานสแควร์ซอยลาซานเจ็ดสิบเก้า
เพราะที่นี่เนี่ยเขามีอีกหนึ่งร้านขายดีนั่นก็คือ วันนาข้าวเหนียวหมูใบตอง
ที่มีทั้งข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำหมูทอดกระเทียมหมูฝอยหมูหวาน
ไก่ทอดกระเทียม น่ากินทั้งนั้นเลยล่ะครับเนี่ยแต่เอกลักษณ์ของที่นี่เลยก็คือ
ห่อใบตองนี่แหละครับว่าแต่ทำไมต้องห่อด้วยใบตอง
แม่วันนาช่วยบอกทีครับ เราห่อใบตองแล้วมันถนอมอาหารนะคะ
ใบตองนี้มันจะอยู่แบบว่าเวลาเราห่อข้าวเหนียวไปอย่างเนี้ย
ข้าวเหนียวเขาจะอยู่ได้ถึงประมาณสองวันก็ไม่เสียนะคะ
แบบนี้วันวันหนึ่งเนี่ยเคยขายได้เยอะที่สุดกี่ห่อกันล่ะครับเนี่ย
วันหนึ่งก็ประมาณสามพันแต่ถ้าเป็นมีออเดอร์มีอะไรอย่างเงี้ย
บางทีมีงานมีอะไรแล้วแต่ลูกค้าสั่งเคยมีถึงสูงสุดอะ
พันห่อค่ะเจ้าหนึ่งก็มีประมาณห้าร้อยห่อบ้างพันห่ออะไรอย่างนี้ค่ะ
โอ้โห ขายดีขนาดนี้เนี่ยลูกค้าเขาติดใจหมูทอดของแม่วันนาที่อะไรกันล่ะครับ
ลูกค้าติดใจหลายอย่างหมูเราไม่แพงราคาไม่แพง
แล้วก็เนื้อหมูเราก็อร่อยสะอาดข้าวเหนียวแบบมีคุณภาพ
ทั้งอร่อยทั้งขายดีแบบนี้แม่วันนาบอกว่าเคล็ดลับอยู่ที่การหมักหมูนั่นเองล่ะครับ
งั้นคงต้องให้แม่วันนาช่วยสอนหมักหมูสักหน่อยแล้วล่ะครับ
ขั้นแรกก็มีหมูใช้หมูส่วนสันนอกอะค่ะ หมูประมาณหกกิโลค่ะ
พออันดับที่สองก็ใส่กระเทียมลงไปบดให้พอเป็นเม็ดทีเด็ดมันอยู่ที่กระเทียมเครื่องปรุงที่เราปรุงไว้แล้วเรียบร้อย
เป็นแป้งสาลีแล้วก็แป้งกรอบอะค่ะ
พอเทเสร็จแล้วก็เอาน้ำใส่ไปหน่อยนึงค่ะใส่ประมาณถ้วยตวงอะค่ะ
แล้วก็มาคลุกถ้าเราคลุกนานๆหน่อยเนื้อมันก็จะนุ่มมากเลยค่ะ
ซึ่งสูตรการหมักหมูแม่วันนาบอกว่าคิดขึ้นมาจากประสบการณ์ล้วนเลยล่ะครับ
ซึ่งก็ต้องลองผิดลองถูกอยู่เยอะเหมือนกันใช่ไหมล่ะครับแม่วันนา
เสียไปตั้งเยอะ บางทีเราหมักแล้วไม่เข้ากันอย่างเงี้ยบางทีรสชาติก็ไม่อร่อย
ก็ทิ้งก็กว่าจะไม่ได้ตรงนี้ทิ้งไปเยอะนะ
พอคลุกเคล้าแป้งหมักจนได้ที่แล้วก็ต้องเอาไปแช่เย็นเก็บไว้หนึ่งคืน
เพื่อให้เข้าเนื้อจึงจะสามารถนำมาทอดได้
ซึ่งการทอดก็จะใช้ไฟกลางทอดจนเหลืองน่ากิน
พักไว้ให้เสด็จน้ำมันแล้วค่อยนำมาห่อ
แต่การห่อก็ต้องมีเทคนิคอีกหน่อยใช่ไหมล่ะครับแม่วันนา
ตอนแรกก็จะมีใบตองอยู่ใบหนึ่งค่ะ
แล้วก็ขั้นตอนที่สองเอาอันนี้มาวางข้าวเหนียว
วางตรงใบตองนะคะไม่ทำให้ข้าวเหนียวติด
เพราะด้านนี้มันจะลื่นกว่าด้านนี้ค่ะ
จับดูก็รู้ค่ะมันลื่นแล้วก็เราก็วาง
แล้วก็เอาหมูใส่ใส่ประมาณห้าหกชิ้นนะคะ
ค่ะแล้วเราก็เอามือจับอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็รวบมา อย่างเงี้ยค่ะ
ต้องหอยมันแบบแหลมๆขึ้นมามันจะสวยอะค่ะ
ค่ะ เนี่ยค่ะ
เรียกว่าใส่ใจแม้กระทั่งการห่อจริงเลยนะครับ
ไม่แปลกใจเลยล่ะว่าทำไมถึงขายดีขนาดนี้
ยิ่งตอนนี้เนี่ยมีอีกหนึ่งแรงสำคัญ
ที่จะมาช่วยเสริมให้ร้านยิ่งขายดียิ่งขึ้นไปอีก
นั่นก็คือน้องฝนลูกสาวของแม่วันนานั่นเองล่ะครับ

เพราะออเดอร์เราเริ่มเช้าสุดก็คือ

แล้วก็รู้สึกว่าแบบแม่เขาเริ่มเหนื่อยแล้ว

เพื่อให้ร้านจะได้มีช่องทางการสั่งมากขึ้น
เราก็พยายามช่วยกันเพราะว่ามันเป็นร้านของเราอะไรอย่างนี้ค่ะ

ถ้าไม่รักก็คงไม่ออกมาช่วยเขาอะ
แบบนี้เรียกว่าเป็นความภาคภูมิใจของแม่วันนานเลยใช่ไหมครับ
เราภูมิใจที่เราขายหมูเนี่ยค่ะ
ชีวิตเราดีขึ้นแล้วก็ส่งให้ลูกได้เรียนจบอะไรอย่างนี้ค่ะ
ภูมิใจในในสิ่งที่เราขายอันนี้ค่ะ
ถ้าลูกค้าสนใจมาซื้อข้าวเหนียวหมู
จบจากข้าวเหนียวหมูทอดช่วงหน้า
เศรษฐีป้ายแดงขอคืนกำไรให้แฟนแฟนรายการกับโปรโมชั่น
ที่จะทำให้ทุกคนอิ่มจุกได้ในราคาเพียงสามสิบสองบาท
แม่จะเป็นยังไงเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ
มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เป็นปัญหากับทางคุณอดีตสามี
ไม่ได้อะไรออกมาเลยแม้แต่ลูกน้อง โห อ่า

อยู่ในช่วงที่พัดลำบากพัด
ขอบคุณจริงๆไม่มีใครเข้าใจแล้วก็ทำให้พัดขนาดนี้
เพราะฉะนั้นมันให้

เศรษฐีป้ายแดง ยังอยู่กับ
รายการเศรษฐีป้ายแดงซึ่งช่วงนี้เรามีกิจกรรมสนุกสนุกที่จะทำ
ให้แฟนรายการอิ่มจนจุกได้ในราคาเพียงสามสิบสองบาทเท่านั้นสำ
รับวันนี้จะเป็นร้านอะไรน้องใบตองของเรารออยู่แล้วล่ะครับ
คุณผู้ชม ใบตองและเศรษฐีป้ายแดงวันนี้บอกเลยว่าอยากจะคืนกำไรให้กับแฟนๆทุกๆคนค่ะได้กินของอร่อยแบบพรีเมียมชุดใหญ่ไฟกระพริบในราคาเพียงแค่สามสิบสองบาทเท่านั้นนะคะใครอยากอิ่มจุกๆตั้งใจฟังกติกาให้ดีเลยค่ะ กติกาการร่วมสนุกกับกิจกรรมอิ่มจุกสามสิบสองบาท
เมื่อเห็นสัญลักษณ์อิ่มจุกสามสิบสองบาทขึ้นที่หน้าจอ
เซลฟี่ภาพตัวเองขณะรับชมรายการเศรษฐีป้ายแดง
แล้วคอมเมนต์มาที่ใต้โพสต์อิ่มจุกสามสิบสองบาทประจำสัปดาห์
ที่เฟซบุ๊คเศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ภาพที่ถูกใจทีมงานจะได้รับรางวัล
ประกาศผลที่เฟซบุ๊คเศรษฐีป้ายแดงไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
และวันนี้ค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องพามาอิ่มจุกกันอยู่ที่ร้าน
คุณนายทะเลดองบุฟเฟ่พรีเมียมตรงนี้จ้า

เอาเป็นว่าโปรโมชั่นวันนี้จะอิ่มจุกจุใจขนาดไหน

เป็น lobster ซาซิมิจ้าทุกคน
เนื้อหวานอะนุ่มเด้งดึง
ไปต่อกันที่แบบเบิร์นไฟ

เมนูต่อไปที่ทุกคนชื่นชอบ

มันหวานมันนุ่มมันละมุน

ชิ้นมาแบบแน่นหนาใหญ่เลย
ปูทะเลไข่ดองน้ำปลา

อันนี้คือกุ้งเผา

เป็นกุ้งที่มีความหวานเด้งอยู่อะ
และมาต่อกันที่ปูทะเลไข่นึ่งค่ะ

อะ อืม อันนี้ดี
โปรโมชั่นอิ่มจุกของเราในวันนี้ค่ะ
เราจะให้โปรโมชั่น หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ในราคาที่คุณจ่ายเพียงแค่

เพียงแค่ สามสิบสอง

หยิบโทรศัพท์มือถือของคุณเอาไว้รอได้เลยค่ะ

และตอนนี้สัญลักษณ์อิ่มจุกขึ้นมาแล้วค่ะ
รีบเซลฟี่ภาพของตัวเองนะคะ
กับสัญลักษณ์อิ่มจุกที่ขึ้นมาตอนนี้เลยค่ะ

ตอนนี้เลยค่ะ ถ่ายค่ะ โพสต์ค่ะ แคปค่ะ
ภาพไหนถูกใจทีมงานสิบท่านเท่านั้นนะคะ
จะได้รับโปรโมชั่น หกร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ที่คุณจะจ่ายอิ่มจุกในราคา สามสิบสอง บาทค่ะ
สำหรับใครที่อยากมาลิ้มลองความอร่อยแบบใบตอง

คุณนายทะเลดองบุฟเฟ่พรีเมียมสาขาบรรทัศน์ทอง
อยู่ที่ซอยจุฬาสิบแปดนะคะ
ร้านเปิดตั้งแต่เที่ยงไปจนถึงห้าทุ่มค่ะ
และตอนนี้กลับไปพบกับความสนุกกับเศรษฐีป้ายแดงกันต่อจ้า

เมื่อช่วงที่แล้วเราได้เห็นวิธีการทำก๋วยเตี๋ยวเรือรสเด็ดขายดี
จากร้านก๋วยเตี๋ยวเรือลุงจุนกันไปแล้ว
ตอนนี้ก็ได้เวลาที่น้องใบตอง
จะพาไปเปิดสูตรลับขั้นตอนการทำพริกปรุง
ที่จะทำให้รสชาติของก๋วยเตี๋ยวอร่อยแซ่บทุกชามที่เสิร์ฟนั่นเองล่ะครับ
มาดูขั้นตอนของการทำพริกน้ำปรุงกันนะคะ

ก็จะมีน้ำส้มพริกดองที่ทำมาจากน้ำส้มสับปะรด
น้ำปลาแท้อันนี้เป็นโรงงานน้ำปลาน้ำกระเทียมดอง

พริกที่เราผสมสามสายพันธุ์นะคะ

คือปกติที่นี่มีระดับความเผ็ดทั้งหมดกี่เลเวลคะ
มีทั้งหมด สี่ เลเวลอะค่ะ เด็ก

ปริมาณที่ทำต่อวันที่ขายเนี่ยค่ะ ยี่สิบ ลิตร ยี่สิบ ลิตร

ว่ารสชาติทุกชามจะได้เหมือนกันแบบที่พี่พัฒน์บอก

ทีนี้เดี๋ยวไปลองชิมดูว่าสี่เลเวลความเผ็ดที่แตกต่าง

มันจะออกมารสชาติเหมือนและแตกต่างกันหรือเปล่า
ไปชิมกันเลยจ้า
เอาเป็นว่าให้น้องใบตองไปชิม
พร้อมกับแขกรับเชิญสุดพิเศษ
ที่จะมาลิ้มลองความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวเรือลุงจุน
ขอต้อนรับพี่อันภูวนาถไปชิมกันเลยครับ
ฉันกินเลยดีไหม โอเคงั้นพี่อันเริ่มเลย
วันนี้สั่งมารอแล้วเป็นก๋วยเตี๋ยวเด็ก
ก็เลยสั่งมาแต่ว่าสิ่งที่พิเศษที่อยากให้พี่อัดลองคืออันนี้

ขอบอกว่าต้องใจกล้ามากที่กล้าใช้คำนี้เนาะ
สมมุติเดินเข้ามาแล้วบอกอ๋อลองขาหมูมิชลินไหม
ความคาดหวังเราจะเด้งเปรี้ยงเข้าไปสุดเพดาน ใช่ไหม
เพราะฉะนั้นอันนี้จัดเต็มเลยแต่

ที่บอกว่าสี่จานเพราะว่ามันมีระดับเลเวลความเผ็ดที่ต่างกัน
เสียสละกินเผ็ดให้ผู้ชาย

น้ำซุปเขาอะเป็นน้ำซุปแบบกะทิ
มันจะมีความเข้มข้นหอม มัน
มันงั้นหนูจะไปชิมเลเวลสอง
มันมีความเค็มเผ็ดนิดเริ่มซ่าที่ลิ้น

อร่อย

อืม

เวลาเคี้ยวจะได้กลิ่นพริกคั่วพี่อัน

อร่อยจนต้องบอกต่อเลยนะครับนี่
ต้องบอกว่าก๋วยเตี๋ยวเรือลุงจุน
กว่าคนจะแน่นร้านได้ขนาดนี้เนี่ย
หญิงแกร่งที่ชื่อพี่พัฒน์ต้องฝ่าฟันบททดสอบชีวิตมามากมาย
เพราะเธอเป็นหญิงสู้ชีวิตที่มาจากสลำฐานะทางบ้านยากจน
แต่ด้วยความขยันและชื่นชอบงานออกแบบจึงทำให้เธอมีบริษัทออกแบบสื่อโฆษณาของตัวเอง
แล้วเห็นที่ว่างเล็กหน้าร้าน
เลยลองเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวเรือ

ไม่ถึงสิบโต๊ะเล็กจนกลายมาเป็นสองร้อยที่นั่ง

ไปฟังจากปากผู้หญิงคนนี้กันเลยครับ
เมื่อก่อนที่เปิดร้านเป็นร้านเล็กก่อน

ขายดีมากแต่วันแรกสามเดือน

ใช่เพราะว่าร้านเดิมมันเป็นที่ของกรมทางหลวง
พอดีว่าห่างออกไปอีกสักประมาณหนึ่งหรือสองกิโล

ตอนนั้นสาขาสองเนอะจากห้าโต๊ะสาขาสองกี่โต๊ะคะ
โต๊ะ เพราะว่าเนื้อที่มันสองไร่
ทำอะไรแบบเล็กไม่ใช่ค่ะใหญ่ต้องทำ
แล้วเป็นไงฮะทำเสร็จปุ๊บ
หกสิบโต๊ะปังไหม นะคะ ก็เต็มตลอด เพราะว่าตรงนั้นที่ร้านเดิมมันใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวด้วย
มีราชการแถวนี้เป็นเมืองราชการ
และอีกหนึ่งเคล็ดลับที่ทำให้ร้านกลับมาปังได้อีกครั้ง
จนคนแน่นร้านขนาดนี้ก็ต้องพระพิคเนตสักทององค์นี้เลยครับ
ดูจากเงินที่ลูกค้าแห่มาไหว้ก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยล่ะครับ
ก่อนที่ทำร้านเนี้ยพี่ไปเชียงใหม่แล้วไปเจอ
กำลังแกะท่านอยู่แล้วก็คิดในใจสวยมากเลย
อยากได้ปกติไม่ได้อะไรพวกนี้
ปากก็เลยพูดไปว่าโอเคถ้าหนูมีร้านใหม่แล้วใหญ่เดี๋ยวจะเชิญ
ทีนี้พอได้ทำเลตรงนี้ปั๊บเราเรียกซินแสมาดูทิศทางลมก่อน
การตั้งป้ายต่างๆเนี้ยท่านทักขึ้นมาว่า
เอ๊ะร้านนี้ได้มาเพราะพระพิคเนตหรือเปล่า
พูดขึ้นมาลอยๆเลยเหรอ ใช่เป็น
เชิญท่านมานะเราก็คิด ในใจอืมอะไรนะโทรกลับไปเช็คยังอยู่ไหมขนลุกเนาะ

ก็เลยเป็นแบบนี้ ก็เลยเอามาตั้งไว้ที่ร้านใช่
ใครจะบอกว่าหน้าตาเหมือนเจ้าของร้านมาก
ลูกค้าชอบมาจุดอะไรเทียนเลข

จุน อ๋อถ้า อ๋อ โอเคโอเค

ก็คือหลังจากที่บูชาอะไรตามความเชื่อ

น้องเขาก็เลยสมองกระทบกระเทือน
แล้วก็มีอาการสมองบวม

หมอแจ้งแล้วค่ะว่าน้องสมองตาย

ถ้าเกิดให้ให้น้องใส่เครื่อง

ใช่ ไม่ต้องให้ยาแล้ว
ไม่ต้องอะไรแล้วให้น้องไป
เดือนฝันว่าพี่เดินไปตามทาง
แล้วพี่ไปเจอน้องอะนั่งอยู่
พี่ถามว่าฮาน่าไปกับแม่ไหม

มันมีเหตุการณ์หรือรางสังหรณ์อะไรบางอย่าง

มันมีค่ะช่วงเออพี่เป็นคนนอนดึก

หมามันเห่าพี่ก็แง้มหน้าต่างดู
ปกติพี่ไม่ได้คนกลัวพวกนี้อยู่แล้ว

ตัวขาวๆนุ่งโจงกระเบนสีขาว

ในใจคิดว่าคนบ้าอะไรมาเดินตีสองตี๓
สักประมาณ สองสาม นาทีมันก็ยังเห่าคราวนี้เห่าแรงขึ้น

พี่ก็เปิดผ้าม่านคราวนี้ยืนเฉยเลย

เท่านั้นเองปิดไฟนอนก็ได้

มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เป็นปัญหากับทางคุณอดีตสามี
ใช่ค่ะก็ด้วยเรื่องธุรกิจหรือว่าอะไรที่มันสะสมมานาน
พี่คิดว่าพี่ต้องออกมาแล้ว
ออกมาแต่เสื้อผ้าของพี่แล้วพี่ไม่เอาอะไรออกมาเลย

แล้วส่วนทรัพย์สินอะไรมันเป็นสองชื่อพี่เก็บไว้ ให้ลูก แต่พี่ออกมา พร้อม เสื้อผ้าและ ไม่เอาเลย ไม่ได้อะไรออกมา เลยแม้แต่ลูกน้อง อ่า ค่ะ เราไม่เอา สมบัติเลย ก็เลยตัดสินใจ โห ด้วยความเป็นหญิงแกร่งสู้ชีวิตพี่พัดก็เลยตัดสินใจออก

สู้เพียงลำพังแต่ก็ต้องกลายเป็นคนที่มีหนี้จากการลงทุนทำร้าน
แถมยังประสบปัญหากับช่วงโควิด

กลายเป็นมรสุมครั้งใหญ่ในชีวิตอีกครั้ง

ใช่ค่ะก็ลงไปแปดล้าน

หนี้ท่วมสูงมากถึงแปดล้านบาทในที่สุดก็ไม่มีเงินจ่ายค่างวดกับธนาคาร
จนต้องเข้าสู่กระบวนการฟ้องร้องกันในศาลทำให้ชีวิตพี่พัฒน์ได้มารู้จักกับหนุ่มต่างชาติคนนี้
ที่เข้ามาเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายและการเงินเขาคนนี้คือใครกันล่ะครับ
แล้วก็เพราะฉะนั้นเราต้องคุยกันก่อน

อย่างนั้นอย่างนั้นแหละเป็นไง ร้อยทั้งร้อย

เคยผ่านการมีครอบครัว มาแล้วใช่ไหม ใช่ค่ะ
จุดนี้อาจจะเป็นจุดที่ทำให้เรารู้สึกว่า
อะไรที่มันเคยไม่ดีผิดพลาด

ตอนที่เรามีปัญหาเรื่องหนี้สินเราก็ปรึกษาคุณนัวด้วย

เขาก็จะวางแผนว่าโอเคคุณไปคุยธนาคารนะ

แล้วก็ทำเรื่องยังไงผ่อนผันยังไงค่ะ

หาดูใจกันมานานแค่ไหนนะคะพี่พัด หนึ่งปีแล้วใช่ไหม ก็ประมาณหนึ่งปีอะค่ะ มีโทรคุยกันเวลาเขาเดินทางเขาเดินทาง

ตอนนี้พูดได้แค่ว่าเป็นแค่แบบ boyfriend หรอยัง
แบบไม่คิด ไม่คิดจะแบบ moving to the next level แค่boyfriend

ผมไม่รู้ว่าคำถามดีสำหรับ
คิดว่านะถ้าคนที่ใช่
ไม่ต้องใช้เวลานะ ค่ะ ใช่นะเพราะฉะนั้น.
นั้นเอ่อมันให้ อุ้ย
มันให้ มันให้พัด อุ้ย

อยู่ในช่วงที่พัดลำบาก

เอ่อ ไม่มีใครเข้าใจแล้วก็ทำให้พัดขนาดนี้
Yeah. ขอบคุณค่ะ อื
อืม อันนี้ของใครให้

ไข่เนี่ย อ๋อ
โอ้ my god นะนะ น่า เอ็นดู น่ารักมาก ค่ะ
เราให้กันตลอดเวลาอยู่แล้ว

ด้วยดอกไม้ด้วยนะ เซ็นเซอร์ด้วยดอกไม้ น่ารัก โอ้

แล้วก็จะมาถึงแบบวินาทีนี้ที่แบบตอนนี้เรารู้สึกว่า

ทั้งเรื่องธุรกิจรวมไปถึงชีวิตคู่ด้วย

ไปนะ เสียชีวิตอยู่ที่รัง พี่อันก็คือ

ทันที ก็คือเขาก็เป็นที่ปรึกษาจนตอนนี้เรื่องของหนี้ของเราเป็นไงบ้างคะ เขาก็ยกไปใช้ให้เราอะค่ะ